เหตุการณ์นี้ในเวลากลางคืนเหมือนกัน
เมื่อคืนนี้ที่มีการไปจับกลุ่มสถานบันเทิง
นะคะลักลอบค้ากามเยาวชนหญิง
คืนนี้ที่มีการไปจับกลุ่มกันมาเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้กองบังคับการตำรวจนครบาลห้ามีคำสั่งเรียกตำรวจสี่นายของสนลุมพินีนะคะเข้าตรวจสอบจากคณะกรรมการแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
และตำรวจนครบาลลุมพินีไปตรวจสอบร้าน เจ็ดแปดเก้า บาร์ซอยสุขุมวิทเจ็ด
ที่คลองเตยเหนือเขตวัฒนา
พบว่านะคะมีเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปี สอง คน เยาวชนหญิง สิบสี่ ปี หนึ่ง คน
ดำเนินคดีกับแม่เล้าก็คือนางสาวรัชดาศรีตะเขตอายุ สี่สิบสอง ปี
ข้อหาค้ามนุษย์แล้วก็ผู้ประกอบการด้วยฐานเปิดสถานบันเทิงโดยไม่ได้รับอนุญาต

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าสอนอที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะคะมีการละเลย
จนสถานประกอบการลักลอบเปิดบริการแอบแฝงค้ามนุษย์และบริการทางเพศหรือเปล่า

การปฏิบัติการจับกลุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น
เป็นการร่วมมือกันระหว่างฝ่ายปกครองกับตำรวจท้องที่ค่ะ
ต้องตรวจสอบเจ้าที่ของเราให้ชัดเจนก่อน
ว่าเขามีการปล่อยปะละเลยหรือไม่มีการตั้งกรรมการแน่นอนครับ
ในเบื้องต้นผมดูในบันทึกจับกลุ่มเป็นการร่วมกันจับกลุ่มครับ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบชนไม่ได้ตัดประเด็นนะครับ
ก็ ให้ปกนห้า ตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงครับ

คือตรวจแต่ผมเห็นนะตรวจกันเยอะมากครับ
แต่ความละเอียดคือจะแบบเหมือนเดิมมันไม่ได้เพราะมันมีโรคระบาดอยู่ขนาดนี้
ก็ต้องขอความร่วมมือส่วนหนึ่ง
นายนะคะที่จะต้องไปรับการสอบสวนจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
สนลุมพินีพันตำรวจโทประจำฝนโตแจ้
พันธุ์ตำรวจโทพารดรสุวรรณรัฐสารวัตรสืบสวน
รักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสืบสวน
พันธุ์ตำรวจตรีสุธีใยบัวสารวัตรป้องกันปราบปราม
อันนี้ก็มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการนะคะ
เพื่อรับการสอบสวนจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ อ่าสี่เสือ